แล้วมีคนติดต่อขอดูนาฬิกาก็มีการนัดกันที่โรงแรมแถวลาดพร้าวอะค่ะ
เอาไปให้ดูแต่ท้ายที่สุดเนี่ยคือคนร้ายเขาใช้ปืนยิงข่มขู่แล้วก็เอานาฬิกาไป
ทีนี้ก็ยังตามหาอยู่เลยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นการชิงทรัพย์นาฬิการู
เกิดช่วงประมาณตีสามยี่สิบที่ผ่านมาค่ะโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ในซอยลาดพร้าวสี่
แขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุค่ะไปเจอปลอกกระสุนปืน
มมตกอยู่หนึ่งปลอกอยู่หน้าโรงแรมเลยแล้วถัดออกไปเนี่ยประมาณห้าสิบเมตร
แถวปากซอยลาดพร้าวสี่ก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอีกสองปลอก
แมกกาซีนปืนขนาดเก้ามมบรรจุกระสุนเต็มแม็กซ์ตกอยู่อีกหนึ่งอัน
ซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยคือนายทวีพัฒน์สิทธิกุลก็เล่าให้กับตำรวจฟังนะคะ
บอกว่าตัวผมทำธุรกิจขายเหล็กอยู่ที่หาดใหญ่ที่สงขลา
แต่อาชีพเสริมของผมก็คือขายแลกเปลี่ยนนาฬิกาหรู
คนในแวดวงนาฬิกาเนี่ยจะรู้จักเขาดีแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวเขากับแฟนขึ้นเครื่องบินมาจากหาดใหญ่นะมาพักที่กรุงเทพ
เพราะว่ามีการนัดขายนาฬิกากัน
ตัวเรือนสีบรอนสายสีเหลือง
นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมูลค่าห้าล้านสามแสนบาทนะคะ
ทางเพจกลุ่มซื้อขายนาฬิกาโพสต์ไปเป็นสิบกลุ่มเลยค่ะ
แล้วก็มีผู้ต้องหาเนี่ยทักมาติดต่อขอดูสินค้าขอดูนาฬิกาก็เลยนัดหมายกันอะ
จนเวลามันเลยกำหนดที่นัดเอาไว้แล้วหลายชั่วโมงอะค่ะ
ทางด้านผู้เสียหายคือนายทวีพัฒน์ก็เห็นว่าเออท่าไม่ดี
แล้วก็เป็นลูกค้าขาจรเลยมีการยกเลิกนัดละกัน
แต่ทีนี้ลูกค้าก็ขยันขยอจากสามทุ่มที่ขอดูนะ
เลื่อนละกันขอเป็นตีหนึ่งครึ่งเถอะนะอยากได้จริงๆ
ทีนี้พอถึงกำหนดนัดหมายช่วงตีหนึ่งครึ่งเนี่ยลูกค้าคนนั้นเขามาจริงๆค่ะ
ก็เป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่เกินนี้
เขาสวมหมวกแก๊ปแล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้านุ่งกางเกงยีน

ทีนี้ระหว่างที่คุยกันระหว่างที่ดูนาฬิกากันอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม
สักประมาณห้านาทีจู่ ลูกค้าคนนี้เขาหยิบอาวุธปืนมา
แล้วก็วิ่งหนีโดยการฉกนาฬิกานี้ไปด้วย
ซึ่งทางด้านตัวของคุณทวีพัฒน์เนี่ยเขาก็วิ่งตามคนร้ายนะ
แล้วคนร้ายก็ใช้อาวุธปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็วิ่งออกไปทางปากซอยลาดพร้าวสี่ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์จอดสตาร์ททิ้งไว้ริมถนน
ซึ่งตัวคุณทวีพัฒน์ก็วิ่งตามคนร้ายไปอีก
ทีนี้คนร้ายหันมายิงใส่สองนัด
แต่คุณทวีพัฒน์ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
พันตำรวจตรีรณพบรำเภยเพชรสารวัตรสอบสวนสนสุทธิสาร
บอกว่าจากการสอบพยานในระแวกที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซคันนี้
วนไปเวียนมาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วงสามทุ่มแล้ว

หลังจากนั้นก็มาลงมือก่อเหตุนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ให้ชุดสืบสวนสนสุธิศาล
ออกตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเส้นทางว่าคนร้ายหลบหนีไปทางไหน
รวมถึงกับมีการประสานทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ให้ไปเก็บลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุ
ซึ่งคนร้ายน่าจะเป็นมืออาชีพ
เพราะว่าลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
ส่วนรุ่นนี้นาฬิการุ่นนี้เนี่ยนะคะ
มูลค่าห้าล้านกว่าบาทที่คนร้ายชิงไปเนี่ย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครตามข่าวจะจำชื่อได้
ที่เคยตกเป็นข่าวตอนกรณีท่านรองประวิตรวงสุวรรณ
ก็นาฬิการุ่นนี้เหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงตอนนี้รองโฆษกบอกนะ
คนร้ายก็รูปร่างสูงโปร่งสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรผิวขาว
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
เบื้องต้นคนร้ายกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
หรือโดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปนะคะ